คุณผู้ชมฮะเรื่องของปืนเถื่อนผิดกฎหมายหาซื้อง่าย
รวมถึงเรื่องของคนที่เคยมีครอบครอง

แล้วเขาบอกอาจจะต้องมีการตรวจสอบสภาพจิตใจด้วยนะ

สังคมกำลังจับตามองกันอยู่ดังนั้นฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เลยนะเป็นซีรีส์สองนะ
ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ขอขีดเส้นใต้ต่อเนื่องอีกวันหนึ่ง เรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นนี่แหละ
แต่ที่จริงเมื่อวานเนี่ย ขีดเส้นใต้ออกมาในเชิงปรามาสไว้พอสมควร
ว่านโยบายที่ดีๆที่แถลงกันออกมาเนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันจะทำได้ไหม
เพราะว่าเราได้เคย เอาจริงเอาจังและประกาศต่อสู้กับเรื่อง ยาเสพติด
ทำสงครามกับยาเสพติดมาหลายรอบแล้ว แต่ว่ายิ่งประกาศสงครามดูเหมือนว่ายาบ้า
มันจะมีมากขึ้น ซื้อขายได้ง่ายขึ้น ราคาถูกลง
แต่ก่อนเม็ดละสองร้อย สามร้อย เดี๋ยวนี้เขาบอกสามเม็ดร้อยแล้ว
ซื้อง่ายขายคล่อง ฉะนั้น ทั้งเรื่องยาบ้าทั้งเรื่องปืนเถื่อน
เป็นเรื่องที่สังคมกำลังจับตามองว่าที่ประกาศว่าจะแก้ปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้
ทำได้ไหม คือสรุปว่าที่พูดไปเมื่อวานเนี่ย
ผมไม่เชื่อ ว่าจะทำได้ ผมไม่เชื่อว่า มันจะเอาจริงเอาจังต่อเนื่องได้
และไม่เชื่อว่าปัญหามันจะหายไปได้ แต่พอมาวันนี้เนี่ยเออ

ที่ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ออกมาแล้วเนี่ยมีความหวังขึ้นเยอะครับ
อย่างน้อยก็มีสองคน คือปลัดกระทรวงมหาดไทย
คุณสุธิพงษ์จุนเจริญ กับผบตรคนใหม่
ที่เพิ่งรับตำแหน่งหมาดๆเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพลตำรวจดำรงศักดิ์
กิตติประภัส ทั้งคู่เขานั่งเคียงข้างแถลงข่าวที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
แถลงผลงานแถลงเรื่องที่จะทำ แถลงเรื่องที่จะแก้ปัญหา
แนวทางออกมานี้ละเอียดละออเลยนะครับ ฟังแล้วอ่านแล้วก็มีความหวังว่า
น่าจะทำได้จริงเช่น เรื่องอาวุธปืน อาวุธปืนเนี่ยจะแก้ยังไง
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรบอกว่า
จากการหารือ ร่วมกับปลัดกระทรวงมหาดไทย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงมหาดไทย
จะดำเนินนโยบายร่วมกันตรวจสอบ ควบคุมอาวุธปืนอย่างมีประสิทธิภาพ
ทำยังไงประสิทธิโดยมีประสิทธิภาพหนึ่ง หนึ่งในมาตรการคือเรียกคืนอาวุธปืน
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครอง รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐต่าง
ที่มีอาวุธปืนทางราชการไว้ครอบครอง หรือเคยได้รับใบอนุญาต
แต่มาพบว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวถูกร้องเรียน เกษียณอายุไปแล้ว
ยังมีพฤติกรรมใช้อาวุธปืนที่ไม่เหมาะสม เข้าข่ายขาดคุณสมบัติในการครอบครองอาวุธปืน
อันนี้ก็ต้องเรียกคืนทั้งหมด อันนี้จะเป็นการตัดตอนไม่ให้นำอาวุธปืน
ที่อยู่กับตัวไปก่อเหตุซ้ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่หนองบัวลำพู
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ เพราะว่าเวลาเราตามข่าว
มีบ่อยเลยครับ ในสถานบริการร้านข้าวต้มร้านข้าวต้มโต้รุ่ง
ร้านอาหารดึกดึกดื่นดื่น มีคนไปก่อเหตุคล้ายๆกันเยอะ
ไปเบ่งเขา ยิงปืนขู่มั่ง ควักปืนออกมาแสดงอำนาจบาตรใหญ่มั่ง
ถามไปถามมาว่าโอ้ เคยเป็นทหาร เคยเป็นตำรวจ
เคยเป็นข้าราชการ มีปืนไว้ในครอบครองได้
คนประเภทนี้ จะถูกยึดคืนหมด
ตามที่ผบว่านะเอออันนี้เห็นด้วยครับ

จะได้รับใบอนุญาต ซื้อปืนหรือพกปืน
คนใหม่ จากนี้ไปจะต้องทำยังไง
ต่อจากนี้ไปจะต้องมีเอกสารรับรอง การตรวจสุขภาพจิต
จากแพทย์มาประกอบในการขอใบอนุญาตด้วย คือไปตรวจสุขภาพจิตก่อน
ถ้าตรวจแล้วว่าสุขภาพจิตไม่ปกติ อนุญาตให้มีปืนไม่ได้
มีแล้วก็ออกไปใบพกปืนให้ไม่ได้ แล้วผบตรท่านบอกว่าวันพรุ่งนี้
สิบสอง ตุลา นายกจะเรียกประชุมเรื่องนี้
นายกจะนั่งหัวโต๊ะเรียกประชุมเรื่องนี้ จะประชุมทั้งฝ่ายตำรวจฝ่ายมหาดไทย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมด ไม่รู้ล่ะกี่หน่วยกี่หน่วยที่เกี่ยวข้อง
มาประชุมร่วมกันหามาตรการร่วมกัน
แล้วจะต้องทำมาตรการนั้นให้เป็นรูปธรรมตรงนี้สำคัญ
ไอ้นโยบายลอยๆไม่เป็นรูปธรรมไม่มีประโยชน์ อ้าวฟังแล้วก็มีความหวัง
ทีนี้มาถึงเรื่องเรื่องปืนเถื่อน ปืนเถื่อนเนี่ย
มันซื้อง่ายขายคล่องมาตั้งนานแล้ว เวลาจับผู้ร้ายได้ว่าซื้อปืนมาจากไหน
เขาสารภาพว่าซื้อทางออนไลน์เฮ้ย ปืนเนี่ย ซื้อทางออนไลน์ครับ
มันง่ายขนาดนั้นจะเหรอครับ เมื่อวานเนี่ยเราถึงเห็นภาพ
ว่าเขาไปจับปืนเถื่อน ที่ซื้อขายกันทางออนไลน์ได้
เป็นข่าวใหญ่โตอยู่เมื่อวานนี่ เรื่องนี้ก็น่าติดตาม
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี เขาเป็นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล เขาบอกว่าหลังจากนี้จะเดินหน้าปราบปราม
อาวุธปืนเถื่อน ที่เป็นต้นตอของปัญหาอาชญากรรมอย่างเต็มรูปแบบ
แล้วจะขยายผลต่อเนื่องไปอีกถึงกลุ่มผู้สั่งซื้อทั้งหมด
รวมไปถึงผู้ค้ารายอื่นๆตามนโยบายของนายกและผบตร.
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
นี่ คือฟังแล้วว่าเอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้เนี่ย
ไม่ขึงขังตึงตังกับเรื่องนี้ ปล่อยให้ซื้อขายออนไลน์กันอยู่ได้ยังไง
แต่เอาเถอะ มาช้าดีกว่าไม่มา มาเอาจริงเอาจังกันตอนนี้ดีกว่าไม่เอาจริงเอาจัง
มาถึงเรื่อง ยาเสพติด ทั้งปลัดมหาดไทยทั้งผบตร.
ทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เขาจะประชุมกัน เพื่อวางแผนร่วมกัน

แล้วเมื่อวานนี้ท่านปลัดมหาดไทย คุณสุทธิพงศ์ เขาให้ตัวเลขน่าสนใจครับ

จากการสำรวจความเดือดร้อนของประชาชนเพื่อแก้ปัญหาความยากจน
แพลตฟอร์มของกรมการปกครองพบว่า
มีประชาชนเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครัวเรือนใน สามหมื่น กว่าหมู่บ้าน
กรมการปกครองขีดเส้นใต้ว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาที่จะถึงเนี้ย
จะมีข้อมูลผู้เสพผู้ค้ายาเสพติดทั่วประเทศในเบื้องต้น
แล้วเอาข้อมูลนี้มาวางแผนแก้ปัญหาร่วมกับภาคีเครือข่าย
ทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงฝ่ายตำรวจทหารปปสสาธารณสุข
แล้วก็จะมีผู้ว่าจังหวัดนายอำเภอเป็นแม่งานในการค้นหาผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ทั้งผู้ใช้ผู้เสพและผู้ค้า
โดยมีประชาชนมีแนวร่วมกับประชากับหน่วยงานของรัฐ
อันนี้ ฟังอย่างนี้แล้วก็จะเห็นการบูรณาการทำงานร่วมกันชัดเจน
หวังว่าจะเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้ประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนก็พูดกันมาก
ตำรวจที่มีเอี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
คนเขาเป็นตกเป็นขี้ปากประชาชนมานานแล้วว่า
ในโรงพัก หลังโรงพัก บ้านพักตำรวจแฟลตตำรวจ ก็มีการซื้อขายยากัน
ตำรวจก็มีเอี่ยวกับเรื่องนี้
เมื่อวานนี้ผบตรบอกว่าขอยืนยันว่าจะกวาดล้างยาเสพติดในวงการตำรวจ
แล้วจะทำประสบให้ประสบความสำเร็จยั่งยืน
อันนี้ก็ดี จะได้หมดสิ้นกันเสียที
ถึงไม่หมดสิ้นอย่างน้อยมันจะได้น้อยลง
อย่าให้ตำรวจตกเป็นขี้ปาก

ถ้าสิ่งที่ว่านี้เกิดขึ้นจริงปัญหายาบ้า ปราบปรามได้ลดลง
คนคลุ้มคลั่งจากยาบ้าจะต้องไม่ไปก่ออาชญากรรมบ้าๆบอๆต่อไปอีก
อาวุธปืนเถื่อนที่ขายกันได้ง่ายโจงครึ่ม

ได้ต้องถือว่าเป็นกุศลผลบุญ ที่ลูกหลานของเรา
พึงได้รับจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เท่ากับว่าลูกๆหลานๆของเราที่หนองบัวลำพูไม่ตายเปล่าครับ
อย่างน้อยเนี่ย ก็จะทำให้สังคมดีขึ้นกับมาตรการที่ว่านี้